คุณผู้ชมมาดูกันต่อนะคะความหวานของคู่รักคู่นี้นะคะ
คุณแอร์พันธิลาแล้วก็สามีต้องใช้คำนี้เนาะ
เจ้าบ่าวเมื่อวานคุณไอซ์รัชศิษย์นะคะ

คุณผู้ชมตัวจริงเจ้าบ่าวหล่อมาก
อายุสามสิบเอ็ดเจ้าสาวก็สวยนะคะแล้วแอร์เนี่ยคือเอาพูดตรงกินเด็กนะคะ
แค่สามสี่แต่เจ้าบ่าวเขาอายุน้อยกว่านิดนึง
บอกเลยคุณผู้ชมให้โฟกัสที่นิ้วนางข้างซ้ายแหวน

เพราะว่าที่ฉันถามมาแล้วนะคะแหวนงานแต่งเท่าไหร่รู้ไหมคะ

เม็ดเป้งใหญ่กว่าตอนที่ขอแต่งที่อเมริกาตอนนั้นสี่กระหลาดนะคุณผู้ชม
งานนี้แอร์บอกเลยดิฉันรักษายิ่งชีพ
เพราะว่าก่อนอันนี้เคยทำหายแล้วร้องไห้ไงคุณผู้ชมนะคะ
ส่วนสาเหตุที่ทำให้รักกันยืดยาวนะคะ
เพราะว่าอยู่ด้วยกันแล้วทำทั้งแอร์และแอร์และไอซ์เป็นคนดีคนน่ารักขึ้นทั้งคู่ค่ะ
สำหรับแพนฮานีมูลนะคะน่าจะไปยุโรปค่ะ
ส่วนแพลนมีทายาทเจ้าบ่าวตั้งใจว่าจะให้แอร์เนี่ยท้องปลายปี
จะได้ทันคลอดปีหน้าซึ่งเป็นปีกระต่ายเขาถือเลิกนะคะ
และหากเป็นไปได้ก็เป็นมีแฝดไปเลยค่ะ
ก่อนที่ทั้งคู่จะโชว์จุ๊บแล้วจุ๊บอีก
หน้าจุ๊บหลังจุ๊บจนนักข่าวแซวไม่หยุดอะ
เขาหวานจริงโอ้น่ารักมาก

หนามเตยแน่นมากครั้งนี้

ยังแบบยังหล่อนจนถึงทุกวันนี้อยู่เลยว่าแบบ
จับแหวนทุกครั้งเวลาใส่วงเดิม

พี่คะแบบว่ารุ่นไหนที่มันแน่น

เคยมีประสบการณ์ไงตอนนั้นค่ะ ใช่

ขอดูหน่อยท้องแก่ใกล้คลอดก็มามา

ซึ่ง แอร์เนี่ยเชื่อว่านะคะ

ว่าตอนที่ขอแต่งเนี่ยเขาเป็นคนจัดการให้ทั้งหมดค่ะ
ซึ่งเมื่อคืนลูกดิวก็ไม่ทำให้เราผิดหวังค่ะ

คุณแม่ก็คือแบบว่าอุ้มท้องมาเลย

แต่วันนี้ก็คือจับคุณแม่นั่งแบบ

เขาแบบท้องแบบท้องแก่แล้วเนอะ
แล้วเราก็รู้สึกว่าเขาก็แบบอยากให้เขาได้พัก

ก็บอกว่าลูกดิ้นมีเป็นตะคริว เอาละค่ะสัมภาษณ์เสร็จก็ไปปาร์ตี้กันนะคะ งานแต่งของคุณแอร์เนี่ย
ไม่งั้นยากุธิพ่อแฝมนะคะ
ยัดให้ใส่มือคุณโบเมลดาซะเลยนะคะ โบก็ขึ้นเวทีไปเลยนะคะ ร่วมแสดงความดีกับคู่บ่าวสาวพร้อมกับอเล็กไปเลยจ้า ส่วนยายป๋อมแปมนะคะ ยังทำหน้าที่ต่อเนื่องนะ
คุณผู้ชมเขาบอกว่าถ้าคู่อาเล็กโบน
จะจองห้องจัดเลี้ยงมีต่อมีส่วนลดให้ด้วยนะคะ

อาจจะเป็นคู่ต่อไปหรือเปล่า
เขาเป็นความเชื่อนะว่าใครที่ได้รับช่อดอกไม้เนี่ยอาจจะเป็นเจ้าสาวคนต่อไป

เมื่อวานนี้เลิกดีสิบเจ็ดกรกฎาคม
มีอีกหนึ่งคู่หวานค่ะคู่ของเวียแล้วก็วิกกี้นะคุณผู้ชมค่ะ

กับพิธีฉลองมงคลสมรส
ซีนเต้นรำสุดหวานค่ะคุณผู้ชมค่ะ
โอ้โหสังเกตนะว่าเจ้าบ่าวเนี่ยดูแลเจ้าสาวอย่างดีทุกกระเบียดนิ้ว
คอยจัดแจงกระโปรงให้อยู่ตลอด

บ่าวก็ต้องคอยจัดให้ตลอดเลยนะคะ
สำหรับพิธีฉลองมงคลสมรสเมื่อวานนี้เนี่ย
มีผู้ใหญ่ในวงการบันเทิงรวมไปถึงคนบันเทิงที่พี่เวียเขาสนิทไปร่วมงาน
ไม่ว่าจะเป็นพี่เอสุภาชัยนะคะมาในชุดสวยหวานเลยชุดนี้นะคะ
พี่เอเนี่ยก็โพสต์ไว้หลายคลิปเลยนะ
รวมไปถึงน้องชายสุดที่รักนัทอติรุธอันนี้เราเห็นในหลายคลิปอยู่แล้วร่วมเฟรมตลอดนะคะ
ทองระยาก็มาตู่พบทรพร้อมภรรยาก็ไปด้วยเหมือนกัน
พี่ตู่กับพี่เวียเนี่ยเขาสนิทสนมกันตอนถ่ายทำหนังเรื่อง thirteen Lives ที่ออสเตรเลียเมื่อสามเดือนอ่าตั้งสามเดือนแน่ หมูป่านะ
แล้วก็ปิดท้ายค่ะด้วยอาฟเตอร์ปาร์ตี้นะคุณผู้ชมบอกเลยนะคะว่าเป็นกระแสในโลกโซเชียลมาก
เจ้าบ่าวเจ้าสาวเนี่ยเขามาในลุคสบายแต่ก็ยังไม่ทิ้งความหวาน
เอ๊ะอะจุ๊บเอ๊ะอะจุ๊บมีเช็คลงให้กันด้วยโอ้โห
บันเทิงไทยรัฐก็ต้องขอแสดงความยินดีกับทุกคู่
เมื่อวานนี้ต้องบอกว่าเป็นเริกดี
หลายคู่จูงมือกันลั่นระคังวิวาไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วยินดีด้วยนะคะ
นะคะสถานีต่อไปก็ต้องมีเบบีให้แฟนคลับได้ตามกันแล้วเหรอคะ
ขอให้อวยพรทุกคู่เลยก็ละกัน
ขอบคุณมาก ๆ นะคะสำหรับการติดตามรับชมบันเทิงไทยรัฐ แซ่บทุกสิ่งรู้จริงทุกเรื่องบันเทิง อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ จะได้ไม่พลาดทุกเรื่องบันเทิงทั่วฟ้าเมืองไทย หรือจะติดตามผ่านทุกช่องทางออนไลน์ และชมสดได้ทางไทยรัฐทีวี